ปัญหาคลาสสิกของสังคมไทย

ตรงกันข้ามกันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
บ้านหนึ่งเปิดวิทยุเสียงดัง
แจ้งตำรวจก็แล้วอะไรก็แล้ว

มีปัญหากันตลอดจนที่สุด
ถึงขั้นบ้านที่ถูกแจ้งตำรวจ

เอาประทัดมาจุดใส่อีกบ้านหนึ่งเลย

ภาพวงกล้องวงจรปิดหน้าบ้านเขานี่จับไว้เลยนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามเมษายนนะฮะ

มีคนในบ้านด้วยมีเด็กนี่หูย
หูดับตับไหม้อะ

เวลาเราจะหมดนะครับก็ บ้านตรงกันข้าม มาทำแบบนี้นะครับ
โดยภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ข้อมูลจากบ้านที่เสียหายนะครับ
ผู้ที่อยู่ที่บ้านหลังที่เสียหายก็คือนายปฏิพลพิรันเจริญ
ก็เอาหลักฐานคลิปกล้องวงจรปิดมาให้เราดูเพิ่มเติมด้วย
บอกว่ามีหลายวันหลายเหตุการณ์หลายครั้งเอาเป็นว่า
ผู้เสียหายกับบ้านผู้ก่อเหตุอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะครับ
อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะฮะอ่าก็ อยู่ในซอยประชาสงเคราะห์สองแยกสาม
ดินแดงกรุงเทพนะครับ มีปัญหากันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
เนื่องจากผู้ก่อเหตุชอบเปิดวิทยุเสียงดังสร้างความรำคาญ
ก็เลยไปแจ้งความสอนอดินแดงท้องที่เกิดเหตุ
ตำรวจสายตรวจก็มานะครับพอมาก็หยุด
พอตำรวจไปก็เปิดอีกทำอยู่อย่างนี้เรื่อยนะครับ
จนเมื่อหนึ่งเมษายนช่วงเที่ยงคืนเศษเข้าสู่วันที่สองเมษา
เปิดวิทยุเสียงดังอีกนะครับถึงขั้นมาโวยวายกันนะครับ
ท้าตีท้าต่อยกันอยู่หน้าบ้านกล้องวงจรปิด
เขาบอกว่าเขาจับภาพไว้ได้หมดนะครับแต่ทีนี้บ้านของผู้เสียหายบอกว่า
เขาทำมาหากินด้วยการค้าขาย ตื่นตีสามตีสี่ อืม ค่ะ
ต้องไปเตรียมลงเตรียมร้านซื้อข้าวซื้อของเขาต้องนอนหัวค่ำ
เจอแบบนี้ทุกวันเขาก็ไม่ไหวนะฮะที่สุดแล้วพอแจ้งความ
แล้วเจรจากลายเกลี่ยกันไม่ได้ก็เนี่ยแหละครับ
ถูกเอาประทัดมาจุดใส่บ้านแบบนี้เลยครับ
หลังจากเราปิดประตูบ้านปิดประตูบ้านไปสักสิบนาที
ขึ้นข้างบนห้องนอนปั๊บเขาก็รู้ว่าเราขึ้นไปปั๊บ
ก็เอาประทัดมาวางตามแนวยาวรถเลย น่าจะยาวไม่ต่ำกว่าถึงสองเมตรอะ
เป็นพันนัดมาจุดอยู่หน้าบ้านก็ตามในคลิปเลยครับ
ตอนนั้นพี่ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงดังมากทั้งประกายไฟทั้งประทัด
อะไร ชัดชัดชัดเจนมากครับ ก็มาดูวงจรปิดทีหลัง

พอรุ่งเช้าของวันที่ถูกเอ่อประทัดอะค่ะคือรถเสียหายไหม
ไม่มีครับมีแต่มีแต่ขยะก็เลอะเทอะไปหมด
รถไม่ได้เสียหายอะไรครับ แล้วมีชาวบ้านมาคุยกับพี่ไหมเช้า
ชาวบ้านไม่กล้าไม่มีใครกล้ามาคุยกับผมเลยตอนนี้
กลัวว่าจะเป็นลูกหลงว่ามาอยู่เป็นเป็นพวกเราไป
แต่ในคลิปเนี่ยเห็นว่าจังหวะที่ประทัด ใช่ดัง
ฝั่งตรงข้ามบ้านเขามีเด็กมายืนดูอยู่รีบอุ้มเด็กกลับเข้าบ้าน
แต่ฝั่งตรงข้ามบ้านที่ไม่ได้มีปัญหากันนะไม่มีครับ
แต่เขาก็ไม่ได้มีการแบบส่งเสียงดังอะไร ไม่มีครับ
แสดงว่าข้างบ้านก็ไม่ได้มีการมาแบบมาพูดให้ฟังหรือมาเล่าให้ฟัง
ไม่มีไม่มีใครมาเล่าเราดูหลักฐานทุกอย่างดูจากวงจรปิดหมดนะครับ
แล้วเราก็ไม่อยากไปสอบถามข้างบ้านด้วยเพราะไม่รู้ว่าเป็นเป็นพวกใคร
ก็คุณปฏิพลบอกว่าพอจุดประทัดใส่แล้วนะผู้ก่อเหตุยังเดินมาต่อว่าด่าทอติดต่อกันอยู่สองสามวัน
ก็เลยทนไม่ไหวตัดสินใจโพสต์คลิปลงในโลกโซเชียลเลยนะครับ
เพราะต้องการให้สังคมตัดสินแล้วว่าทำแบบนี้มันถูกหรือไม่ถูก
คือแจ้งตำรวจก็ไม่รู้จะแจ้งแล้วก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ
ส่วนตัวเขาเขายืนยันว่าเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะครับต่างคนต่างอยู่
เวลามีช่วงเทศกาลงานสังสรรค์คู่กรณีเสียงดังเขาก็ไม่ได้ว่าแต่ทีนี้มันดังทุกวันเขาก็ต้องนอนเร็ว
เพราะว่าต้องตื่นตั้งแต่ตีสามออกไปค้าขายก็อยากให้เข้าใจนะครับอยากให้ มาขอโทษมาคุยกันดี
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจพบว่าบ้านของผู้เสียหายอยู่เยื้องกับบ้านของผู้ก่อเหตุประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นนะครับ
เราก็ไปถามเพื่อฟังความทั้งสองด้านนะครับ บ้านของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย คือนายโอรานสุชัยนะครับ
ภรรยาคือนางปันนิตาคงทองก็อยู่ในบ้านพอดีนะครับคุณปันนิตาบอกว่าเดี๋ยวขอเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดแทนสามีเอง
บอกว่าสามีตั้งใจจุดประทัดจริงอันนี้ยอมรับเพราะก่อนหน้านี้ทางคู่กรณีไม่ยอมรับว่าไปแจ้งความตำรวจ แล้วก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงไม่มาตกลงพูดคุยกันดีๆ
ถ้ามีปัญหาอะไรไปแจ้งความตำรวจทำไมทั้งที่อาศัยอยู่ในซอยเดียวกัน
แกว่าแกก็รู้แกก็รู้จับก็จับแกว่าแต่แกอยากรู้ว่าใครคนแจ้งแกยอมรับกับแก
คุณปณิตาก็บอกว่าก็ ยอมรับว่าหนักใจ เหมือนเป็นคนกลาง
แต่ยืนยันว่าตนก็ไม่ได้เข้าข้างสามีอะไรนะ
แต่เรื่องปัญหาการเปิดวิทยุเสียงดังเนี่ย
คือในครั้งแรกสุดเลยที่มีปัญหากันแล้วไปแจ้งความเนี่ย
สามีไม่ได้เปิดแต่ลูกชายเป็นเด็กเล็กเป็นคนเปิด
มันก็เปิดเล่นแต่ถูกไปแจ้งความทีนี้มันก็เลยต่อเนื่องไง
กลายเป็นประเด็นต่อเนื่องกินใจกันมา
คู่กรณีก็ไม่ฟังข้อเท็จจริงอะไรเลย
มีอะไรเกิดขึ้นก็แจ้งความอย่างเดียวแจ้งความอย่างเดียว

อันนี้สองบ้านสองข้างแล้วเราก็ไปฟังความมาให้ท่าน
ส่วนเรื่องคดีความนะครับตำรวจสอนอดินแดงบอกว่า
เวลาได้รับแจ้งว่าเปิดวิทยุเสียงดังก็ไปตรวจให้ทุกครั้ง
ว่ากล่าวตักเตือนปรับเงินสองร้อยบาทด้วยนะ

ส่วนกรณีเรื่องการจุดประทัดก็ได้หลักฐานเป็นวีดีโอจากผู้เสียหายแล้ว
เขาก็มาแจ้งความเหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าต่างกรรมต่างวาระ
เรื่องจุดประทัดเดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ออกหมายเรียกมาตามขั้นตอน